เอาล่ะคุณผู้ชมมาดูประเด็นเรื่องของพยาบาลกันหน่อยนะคะ
หลายคนก็ส่งไลน์มาแสดงความคิดเห็นเยอะทีเดียวเลย
พยาบาลสำคัญมากไม่อยากให้ออก
คือทางกรมการสภาพยาบาลเขายืนยันเหตุผล
สำหรับการขอให้บรรจุพยาบาลเพิ่มกว่า หนึ่งหมื่น อัตรา
เพราะก็อย่างที่บอกค่ะว่าพยาบาลโรงพยาบาลรัฐไม่เพียงพอจริง
แล้วบางคนทำงานคือทำทั้งวันทั้งคืน

คือทำทั้งวันทั้งคืนบางทีมันไม่ไหวจริง

เขาก็เลยอยากที่จะเรียกร้องให้มีการรับพยาบาลเพิ่มค่ะ
สำหรับกรณีการโพสต์ภาพในเพจพยาบาลทีมไทยแลนด์
พร้อมกับระบุข้อความบอกว่า
ไม่บรรจุลาออกยกกระทรวง
โดยมีการนัดหมายเครือข่ายพยาบาลวิชาชีพ
เพราะว่าไม่พอใจมติของคอรมอ
แล้วก็ยังมีการโพสต์เชิญชวนพยาบาลทุกคนให้ร่วมเปลี่ยนรูปโปรไฟล์
เพื่อแสดงจุดยืนกรณีที่รัฐบาลเนี่ยไม่ยอมอนุมัติตำแหน่งใหม่ให้พยาบาลจำนวน หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบสอง อัตราค่ะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีสอบถามไปยังนางจงกลอินทสารกรรมการสภาการพยาบาล
เขาก็ให้เหตุผลถึงการเรียกร้องเรื่องการบรรจุพยาบาลกว่า หนึ่งหมื่น ตำแหน่งนี้
บอกว่าอาจจะมีความเข้าใจผิดกันว่าขอบรรจุในปีเดียวทั้งหมด
ซึ่งจริงแล้วสภาการพยาบาลได้นำข้อมูลอ้างอิงจากความเป็นจริงในสถานการณ์
ที่พยาบาลในโรงพยาบาลรัฐมีไม่เพียงพอ
ก็เลยเสนอให้บรรจุพยาบาลเฉลี่ยปีละ สามพัน คนในห้วงเวลา สาม ปีค่ะ
เพราะว่าโรงพยาบาลบางแห่งพยาบาลทำงานล่วงเวลามากกว่าชั่วโมงการทำงานจริง
แล้วก็มีภาระงานที่ไม่ใช่ภาระงานของพยาบาลด้วย

เพราะฉะนั้นจึงอยากจะให้มีการบรรจุพยาบาลเพิ่มเติมให้เพียงพอต่อสถานการณ์ปัจจุบัน
โดยในวันนี้จะมีการหารือระหว่างรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
กับตัวแทนพยาบาลในเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ
โดยยืนยันย้ำค่ะว่าการที่พยาบาลออกมาระบุว่าจะลาออกเนี่ยไม่ใช่การข่มขู่ภาครัฐนะ
แต่ต้องการให้เห็นข้อมูลที่แท้จริงว่าสถานการณ์จำนวนพยาบาลที่มีอยู่ในปัจจุบันไม่เพียงพอค่ะ
ทำให้ท้ายที่สุดปัญหาก็เลยจะต้องไปตกอยู่กับผู้ป่วยที่เข้ามาใช้บริการไม่ได้รับการดูแลอย่างทั่วถึง
อันนี้ดิฉันส่วนตัวที่เคยเห็นไปโรงพยาบาลรัฐไม่พอจริงคุณ
ผมว่าทุกวันนี้พยาบาลเป็นอาชีพที่เครียดอาชีพหนึ่งเพราะว่าเธอต้องเจอคนเจ็บคนป่วยและคนตายทั้งวันทั้งคืน
คือจะบอกว่าถ้าใครไม่เคยอยู่กับคนป่วยนานจะไม่เข้าใจ
ใครที่ถ้ามีคนที่ครอบครัวป่วยแบบเรื้อรังจะรู้มันต้องทำทุกอย่างนะคะ

พยาบาลต้องทำทุกอย่างเข้าห้องน้ำบางคนเดินไปเข้าห้องน้ำไม่ได้

แล้วถ้าเกิดยิ่งไม่พอเขาก็ต้องอยู่อย่างนี้ฮะทั้งวันทั้งคืน
แล้วก็เป็นสิ่งที่อาจจะกระทบกับเรื่องของสภาพจิตใจความเครียด
แต่ถ้าเกิดว่ามีพยาบาลเพียงพอมันทำให้การทำงานอาจจะมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นก็ได้
คืออย่างน้อยทุกคนก็ทำงานตามกะเวลาชั่วโมงที่ต้องทำ